ตลอดตลา

รีบเข้าตลาดกันเลยจะพาไปอัปเดตราคาสินค้ากันค่ะ

หมูเนื้อแดง๑หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ใครที่ชอบทานเห็ดมาเช็คราคากันหน่อยนะจ๊ะ
เห็ดฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
นางฟ้าสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ